เรื่องหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้

ยายแดงอะ ยายแดงรถกู้ภัยอะ อ๋อค่ะ
ที่เขาบอกโอ้โหไม่ยอมไปไหนเลยอะ
รถกู้ภัยผีสิงนำศพยายแดงไปส่งแล้ว

อยากให้หมอปลาช่วยหมอปลาบอกได้ช่วยได้
แต่ยังไงขับรถมาที่บ้านหมอปลาที่เพชรชบุรีก็แล้วกัน

วันนี้ไปด้วยฮะก็ต้องไปกับยายแดงแล้ว

หรือว่าคุณเอ๋อายุสี่สิบห้าปีเจ้าของรถกู้ภัยนะ
บอกว่าตอนนั้นไปรับศพของคุณยายท่านหนึ่งคือคุณยายแดงที่แกเสียชีวิตนะฮะ
แล้วทีนี้เหมือนกับคุณยายแกไม่ไปไหนแกอยู่กับรถเนี่ยแหละ
ไม่กล้าขึ้นรถไม่กล้าใช้รถเลยฮะ
ปั่นปวนไปหมดอยากให้หมอปลาเนี่ยช่วยเหลือเกิน
หมอปลาเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยให้ขับรถมาหาหมอปลาก็แล้วกัน
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านของหมอปลานะฮะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีที่เพชรชบุรี
เพราะเจ้าของรถกู้ภัยนัดกับหมอปลาไว้ว่าจะเอารถมาช่วยดูให้มาให้ช่วยดูหน่อย
นี่ขับมาถึงบ้านแล้วมาถึงตอนเที่ยงนะครับ
คุณสรายุทธ์ขับรถกู้ภัยผีสิง มาหาหมอปลาที่บ้าน
ลงจากรถเสร็จปุ๊บหมอปลาบอกเข้ามานั่งคุยกันก่อน
ขอฟังรายละเอียดที่มาที่ไปก่อน จะได้ช่วยถูก
คุณสรายุทธ์เล่าให้หมอปลาฟังนะฮะนอกจากเรื่องราวเมื่อวานใช่ไหม
ที่ว่าลูกสาวบอกจะจุดทูปบอกแม่ผิดคันหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าลูกสาวบอกนั่งรถกู้ภัยไปคนละคันกับที่นำศพของคุณแม่ไป
แต่วันนี้คุณเอ๋สรายุทธ์บอกกับหมอปลาว่าอย่างนี้ฮะ
บอกอุ้ยนี่เพิ่งนึกขึ้นได้นะคุณเขียนมาสอน

อยู่กับรถกู้ภัยของของคุณสรายุทธ์เนี่ยนะฮะ
คือวันที่ไปรับศพยายแดงเนี่ยเพื่อจะไปส่งที่บ้านที่นครพนม

คุณสรายุทธ์บอกผมก็เอามาสูบ
จนตอนหลังเนี่ยถึงมารู้ว่าเอ้าญาติเขาฝากมาให้ยายแดง
ยุ่งเลยทีนี้ สงสัยจะเรื่องนี้แน่
หมอปลาก็เลยให้คุณสรายุทธ์ช่วยปริ้นรูปของยายแดงมาให้หน่อย
นี่ฮะปริ้นต์ออกมานะครับปริ้นต์ที่บ้านหมอปลา
แล้วก็ให้ลองเอามือเนี่ยมาแตะเอามือคุณสรายุทธนะมาแตะ
คือถ้าเกิดมีอาการผิดปกติอย่างเช่นชา
ตามนิ้วมืออะไรพวกนี้มันจะบ่งบอกได้ว่ามีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณตามติดอยู่
ซึ่งพอคุณสรายุทธ์เอามือไปแตะที่รูปของคุณยายแดง
มีอาการชาตามนิ้วเท้าเลยนะฮะอ่านี่ฮะนั่งนั่งอยู่นี่ชาบอกชาเลย
หมอปลาก็เลยเอ้างั้นลองปล่อยปล่อยมือออกจากรูป
ตอนนี้ชาอยู่นะ พอปล่อยมือออกจากรูป หายฮะหายชา
ขอกาแฟด้วย เพราะว่าแกไม่ได้สูบบุหรี่แกบอกแกง่วง
นี่ฮะ หมอปลาก็เลยบอกว่าสรุปแล้วคือยายแดงเนี่ยยังตามติดตัวคุณสรายุทธอยู่
คุณสรายุทธ์ให้สัมภาษณ์กับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่ารู้สึกชาที่ปลายเท้าจริงฮะตอนที่แตะรูปของยายแดง
ทีนี้พอนึกย้อนไปเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เอาบุหรี่ยายแดงมาสูบนะ
ตัวของคุณสรายุทธ์ไม่หิวข้าวเลยนะฮะ
วันสูบแต่บุหรี่ปกติเนี่ยสูบวันละหนึ่งซอง
นี่ก็หนักแล้วนะ พอไปเอาบุหรี่ยายแดงมาสูบเนี่ย
ทีนี้จัดมากนะสูบจัดแบบเป็นวันละสามซอง
ก็เลยคิดว่ายายแดงเนี่ยสงสัยจะมาแฝงร่างคุณสลายุทธ์อยู่แน่
เพราะว่าสูบบุหรี่จัดเหลือเกินช่วงนี้ถามลูกหลานยายแดงไป
ลูกหลานยายแดงก็ยืนยันว่าคุณยายแดงแกเนี่ยแกสูบบุหรี่จัดจริง
เพราะยายแกเป็นคนชอบสูบบุหรี่ พี่ไปผมยังไม่ได้กินข้าวเลย มัน ไม่หิวมันหิวบุหรี่ แล้วมันหิวบุหรี่ ตลอดเลย
ผมก็เดาเอาแหละเดาว่าเออเพราะยายแกเป็นคนชอบสูบบุหรี่
ก็คิดว่า ครับ แต่บุหรี่ซองนั้นผมเขาให้ผมไปแบ่งกับผู้ตายผมไม่ได้แบ่ง
เพราะว่า คนเดียวหมดเลย ใช่
หลังจากนั้นหมอปลาก็เลยไปที่รถนะครับทุกผู้ชมครับรถกู้ภัยของคุณสรายุทธ์นะครับ
แล้วก็ให้เปิดท้ายรถนะ ให้เข้าไปนั่งข้างใน

ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังถามค่ะบอกภาพเมื่อกี้แว๊บกิ่งไม้มันบังค่ะพี่อุ๋ย

ที่มันเห็นอะไรแบบชัดไหมคะ?
เตรียมเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวไว้หยุดไว้ให้ชัด
นี่ หมอปลาเดินมาถึงรถมีอาการนะฮะ
ขาวน้ำตาไหลผ่าอืดผ่าโอมจะอาเจียน
แต่ต้องทำพิธีที่ท้ายรถที่ว่ารับศพคุณยายแดงมา
นี่ฮะให้คุณสรายุทธ์ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมครับ
หมอปลาบอกนี่สัมผัสได้เนี่ยไม่ใช่คุณยายแดงคนเดียวนะ
มีวิญญาณคนตายคนอื่นอีกหลายคนเลยนะอยู่กับรถคันนี้นะฮะ
ก็เป็นรถกู้ภัยอะพี่อุ๋ยก็คงนำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งหลายร่างแล้ว
ยายแดงคนเดียวก็วันละสามซองแล้วนะ มีคนอื่นอีกจะยุ่งป่ะเนี่ย ค่ะ
ยิ่งกว่านี้หรือเปล่าค่ะหมอปลาก็เริ่มทำพิธีนะครับ
ในการสวดส่งวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในรถกู้ภัยนะครับ
ก็มีน้ำมนต์มีสายสินมีทูบสิบหกดอกนะ
บอกสาเหตุที่ใช้ทูบสิบหกดอกเพราะยายแดงแกเสียชีวิตตามปกติ
ไม่ได้ตายโหงนี่เอาสายสินมาพันรอบศีรษะคุณสรายุทธเจ้าของรถ
ปลายสายอีกด้านหนึ่งพันทูบแล้วก็รูปของยายแดง
แล้วก็สวดมนต์ขจัดปัดเป่าวิญญาณให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่กับรถกู้ภัยคันนี้ด้วย
ส่วนน้ำมนต์จากการทำพิธี หมอปลาให้คุณสรายุทธ์ดื่มนะฮะ
นี่เห็นไหมหมอปลาบอกเอาให้หมดเลยนะ

คุณสรายุทธ์บอกเอานิดเดียวก่อนได้ไหมเอาแค่นิดเดียวก่อนได้ไหมผมเอาแค่นี้ก่อน
พอดื่มไปผอืดผอมนะฮะ แต่หมอปลาบอกไม่ได้ ไปเรื่อย
แต่น้ำเยอะมากเลยนะคะ
ต้องไปเรื่อยเหนื่อยแล้วค่อยพักเป็นช่วง
นี่ฮะ สุดท้ายก็บอกเอาไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเอาไปราดใส่รถของคุณสรายุทธ์
แล้วเอาไปพรมรอบรถกู้ภัยอ่าราดใส่คุณสรายุทธ์แล้วไปพรมรอบรถกู้ภัยนะฮะอ่า

เห็นไหมเออ นี่ บอมอภิวัตบอกว่าไม่น่าเชื่อ ไหวนะคะ
พอดื่มน้ำมนต์เข้าไปพออืดพออมอึกอักอึกอัก
ความจริงอาจจะสำลักหรือเปล่า ค่ะแต่ถ้าแบบ
ถ้าดีขึ้นก็โอเคอะ
ก็เข้าใจได้ถ้าแบบผีไม่มีแล้วอะไรอย่างนี้
มีรถตัวต่อประผมนี่ตบเข้าไปอีกปึ๊กปึ๊กปึ๊กเห็นไหม
นี่โอ้โหท่านผู้ชมครับ
จากนั้นหมอปลาก็เอารูปของยายแดงเนี่ยมาจุดไฟเผา
บอกนี่คือขั้นตอนสุดท้ายในการส่งยายแดงกลับไปยังพบภูมิของตัวเอง
จะได้ไม่ต้องมาติดอยู่กับรถกู้ภัย
นี่ฮะ คุณสรายุทธ์นะครับ
หลังจากเสร็จพิธีบอกว่าก่อนจะทำพิธีเนี่ยตัวเองตัวสั่นแบบสั่นแบบลึก

แม่มันก็ระหว่างทำนี่มันปั่นป่วนในท้องอะนะ
ยิ่งช่วงดื่มน้ำมนต์เนี่ยมันผอืดผอม
แต่หลังเสร็จพิธีนี้โล่งเลยฮะ
สบายตัว สบายใจ

คนในหมู่บ้านคนในครอบครัว

จะได้ไม่ต้องกลัวรถกู้ภัยของเขาอีกต่อไป
แล้วยังได้อุทาหรณ์ว่าไม่ควรไปรับของของคนตาย

แม้ว่าญาติคนตายจะเอามาให้
แต่บุหรี่ซองนั้นยังไม่ถูกแกะ
ญาติเนี่ยเขาอาจจะเอามาให้ยายแดง
แล้วเราไปแกะมาสูบเนี่ยด้วยความไม่รู้

ผมผมว่าดีขึ้นแล้วก็
ผมคิดว่าทางโครงการที่ผมอยู่
หมู่บ้านเพื่อนบ้านอะไรเขาคงจะ
ผมอยากให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้น
ก็ได้ความรู้จาก หมอปลา ด้วยว่า
เราไม่ควรไปของของผู้เสียชีวิตอะ

ครั้งแรกที่เป็นครั้งแรกแล้วก็เคสแรกที่ผม

แต่ตัวของพี่เอ๋เนี่ยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ว่าบุหรี่เนี่ยเขาหวงไง
ก็ถ้าบอกก่อนสูบเนี่ยไม่มีปัญหาฮะ

พอเกิดอาการถึงสำนึกได้ไงครับ
แต่ทีนี้ไอ้เคสนี้ผมอยากจะเตือนแบบนี้อย่างว่า สิ่งของที่อยู่ในตัวคนตายน่ะหรือเขาแตะว่าอยู่บริเวณเขาที่เขาตายเนี่ย

บางคนมีความคิดผิดผิดเช่นไปเอาฟันของคนตาย
ห้ามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฟันซี่นั้นเขาให้เราไว้ก่อนเขาตายเนี่ย

แต่ถ้าเอาของคนตายมาห้อย

เอาเป็นว่าก็เสร็จพิธีเรียบร้อย
ไม่มีวิญญาณคุณยายแดงหรือว่าวิญญาณของใครเนี่ยอยู่ที่รถอีกแล้ว
นี่ฮะทิ้งท้ายหน่อยก่อนกลับบ้าน

หมายเลขทะเบียนรถกู้ภัยของคุณสรายุทธ์
อะไรเนี่ยบ่อใบไม้ฉอฉิงเหรอ

อันนี้เผื่อใครพบเห็นจะได้ทักทายกันถูก

คุณผู้ชมบอกขอบคุณพี่อุ๋ยค่ะรอตั้งแต่เมื่อวาน
ถามมาตั้งแต่เมื่อวานที่เล่าไป